นี่คู่รักคู่นี้ต้องบอกว่าขยันจริงนะคะ

เอิ้นกันมาบอกว่าอยากมีลูกคนที่สี่นะคะ

แล้วคุณมิ๊กเนี่ยค่ะก็คือมีลูกสามแล้วใช่ไหม
อย่างที่เชอรี่บอกมันยังไม่สาแก่ใจค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่เบ้นบอกกับเรานะคะว่าอยากมีลูกเพิ่ม

เลขสี่มันสวยเออแต่เรื่องนี้คิดคนเดียวทำคนเดียวมันไม่ได้ค่ะ
เราไปสืบมานะคะว่าคุณสามียื่นข้อเสนอมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าอยากได้ลูกคนที่สี่โอเคจัดให้ตามนั้น
แต่คุณเบ้นต้องทำสิ่งนี้คืออะไรไปฟัง
พี่ก็ชอบมีลูกอยู่แล้วแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบ

เรื่องจริงไหมคะที่พี่เบ้นบอกพี่มิ๊กว่า

เคยพูดเหมือนกันเพราะว่าแบบไอ้เจ้าเจ้าเปรมอะ

เขายินดีนะคะแต่ว่าต้องวิธีธรรมชาติ

เอามาใส่สิจะทำทำไมให้เหนื่อยเนอะใช่ไหม

ตอนพูดหน้าจะเป็นยังไง

อยากมีก็ดีเขาจะได้ทำการบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ในมุมพ่อบ้านที่เออ
อยากทำการบ้านบ้างอะไรบ้าง

ภรรยาที่เป็นแบบคุณแม่ลูกสาวแล้ว

มันไม่ได้แบบว่าแป๊บเดียวเก็บได้มันต้อง
ใช้ฮอร์โมนในการกระตุ้นร่างกายของผู้หญิงมันจะเปลี่ยน
ถ้ามองคุณสามีมองมุมคุณสามีก็อยากจะแบบว่าเอออยากกุ๊กกิ๊กมาน้องมา
มีเติมความหวาน ดมกลิ่นแบบว่าแม่จ๋าพ่อจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นธรรมดาแต่เขาก็เติมเขาเรียกว่าอะไรเติมความหวานให้กันอยู่เรื่อยอยู่แล้ว

เพชราพรบอกว่าคู่นี้น่ารักจริงเป็นธรรมชาติเขาว่าอย่างนี้